ส่วนในแวดวงการเมืองวันวาเลนไทยเห็นว่าน่าจะเป็น
ลุงตู่ของเราวันนี้ก็ยิ้มแก้มปลีครับ
เพราะว่าเขามีการทำโพลครับว่าประชาชนคนไทย
อยากจะให้ดอกไม้ลุงตู่อันดับที่ห้าก็ติดท็อปไฟล์
ไปเลยนะครับส่วนทางด้านของพลเอกประวิทย์วันนี้ก็ใช้โอกาสวัน
วาเลนไทยครับพาว่าที่ผู้สมัครสอสอลงพื้นที่หาเสียงในกรุงเทพมหานคร
เป็นครั้งแรกบรรยากาศจะเป็นอย่างไรครับติดตามพร้อมกันในเจาะสนามการเมืองครับ
สิบสี่ กุมภาวันวาเลนไทน์กรุงเทพโพลเผยผลสำรวจท็อป ห้า บุคคลที่ประชาชนอยากมอบกุหลาบให้มากที่สุด
อันดับหนึ่งยังคงเป็นตัวแม่เหมือนเดิมอ้ำพัชราภาชัยเชื้อ อันดับสองลิซ่าแบล็คพิงค์ลลิสามโนบาล
และอันดับห้าลุงตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ลุงตู่พลเอกประยุทธ์ติด top ไฟว์ ขอบคุณ ขอบคุณขอรับ
ด้วยใจนะจ๊ะแล้วก็นายกรัฐมนตรีก็ก็มอบดอกไม้ในดวงใจของนายกให้กับทุกคนเหมือนกันนะ
นะไม่ว่าจะชอบไม่ชอบนายกก็ไม่ชอบนายกก็
วันวาเลนไทน์ก็ถือเป็นวันสำคัญ จริงๆเป็นของต่างประเทศเนาะ
วันนี้ก็กลายเป็นของไทยไปด้วยแล้ว ก็ยินดีนะครับ
ใครที่ยังไม่มีแฟนก็ขอให้มีแฟนทุกคน
ใครยังไม่แต่งงานก็ขอให้แต่งงานทุกคน เนาะ
ถ้าพยายามมาหลายปียังไม่สำเร็จก็พยายามต่อไป
งานนี้ทำเอาลุงตู่ยิ้มหน้าบานยอมตอบคำถามของนักข่าวทุกเรื่อง
เป็นเพราะมีสาวงามระดับโลกมายืนเคียงข้างด้วย
แถมยังอาสาเป็นไกด์พาทัวร์ธรรมเนียบรัฐบาลอีกด้วย
ขณะที่ลุงตู่ต้อนรับนางงามที่ทำเนียบฝากลุงป้อมพลเอกประวิตรวงสุวรรณ
ก็ร่อนใบลาการประชุมคอรมอเพื่อใช้เลิกวันวาเลนไทย
พาแก่นำและว่าที่ผู้สมัครสอสอกรุงเทพ
ลงพื้นที่หาเสียงในเมืองกรุงครั้งแรก
ด้วยหวังว่าจะรักษา สิบสอง ที่นั่งเดิมเอาไว้ให้ได้ คราวที่แล้ว กทมพลังประชารัฐได้ สิบสองที่ คราวนี้ตั้งเป้าไว้เท่าไหร่คะ สิบสอง เป็นต้นไปหรือว่า สิบสอง ให้อยู่สิบสองที่สิบสองครับสิบสองเป็นต้นไป
ก็ไม่รู้ว่าผมผม จะไปรู้ว่าจะได้สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าหรือจะได้เท่าไหร่นี่ก็จะต้องเลือกตั้ง เลือกตั้งเสร็จแล้วก่อนนะครับ
ในการที่จะมาทำงานให้กับประชาชน
ในการจะช่วยเหลือให้ประชาชน พ้นความยากจน
วันนี้ทั้งสองลุงยิ้มแย้มแจ่มใส
กับวันวาเลนไทยกันไปก่อนแต่พรุ่งนี้อาจจะหน้านิ้วคิ้วขมวดทั้งวัน
เพราะว่าฝ่ายค้านจะถล่มแบบไม่เลี้ยงในศึกซักฟอกครั้งสุดท้าย
ที่สำคัญประชาชนอยากฟังข้อมูลทั้งสองฝ่ายเพื่อประกอบการตัดสินใจในการเลือกตั้งครั้งหน้า
ขอแค่กล้าเผชิญหน้าอย่าหนีหรือเล่นเกมล่มสภาก็เป็นพอ
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน จับดูจับตาดูนะฮะ สิบห้า สิบหก กุมภาพันธ์ในการซักฟอกรัฐบาลครั้งสุดท้ายก่อนที่สภาของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์นั้นจะหมด